มีแม่ท่านหนึ่งร้องมูลนิธิปวีนานะคะ
บอกว่าลูกสาวเรียนอยู่ม๑
ถูกรุ่นพี่ที่อยู่มสามคมขืน
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้ว

แต่แม่สังเกตเห็นอาการของลูก

มีการทำร้ายร่างกายด้วยในบางครั้ง

แต่ว่ามีหนึ่งข้อมูลนะคะ
ที่ลูกเล่าให้ฟังแล้วมันน่าตกใจ

ครูเอายาคุมฉุกเฉินให้หนูกิน

แล้วมีอีกหนึ่งเรื่องเลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเป็นเรื่องน่าตกใจด้วยนะคะ
เรื่องราวนี้ได้รับการเปิดเผยจากตำรวจสพนสูง

น้องบีนามสมมุติเป็นนักเรียนหญิง

ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะในตำบลด่านคล้าอำเภอโนนสูง
เอาตัวไปชี้จุดเกิดเหตุเลยก็คือห้องน้ำภายในโรงเรียน
มาประกอบหลักฐานการทำสำนวนส่งดำเนินคดี
กับรุ่นพี่เป็นผู้ชายอายุสิบหกปี

เด็กสิบหกปีคนนี้ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวน้องบีในห้องน้ำ
ก่อนที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มดำเนินคดีในข้อหาพรากผู้เยาว์
และกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปี
ตอนนี้ถูกส่งตัวฟ้องศาลตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่นะคะ

มีข้อสังเกตและสิ่งผิดปกติบางประการ
จนทำให้ผู้ปกครองของน้องบีเอาเอกสารหลักฐานร้องเรียน
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็คือกลัวว่าคดีจะไม่มีความคืบหน้านะคะ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับแม่ของน้องผู้เสียหาย
ก็คือแม่น้องบีเนี่ยแม่น้องบีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
บอกว่าลูกสาวถูกรุ่นพี่ล่อลวงไปข่มขืนในห้องน้ำ
ตั้งแต่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่มาทราบเรื่องภายหลังจากเกิดเรื่องแล้วเกือบเดือนนะ
คือมารู้ช่วงแปดกรกฎาคม
เนื่องจากสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ
ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ก็คือจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เห็นทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยอ้าวแม่ไม่ไหวแล้วเค้นถามนะคะน้องเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งหมด

และช่วงที่เกิดเหตุการณ์ไปบอกครูไหมลูก

ซึ่งข้อมูลนี้คุณแม่ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ

เอายาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉิน

และมีเลือดออกทางช่องคลอดตลอดเลย

และผอโรงเรียนเสนอเงินมาทางครอบครัวผู้เสียหาย

ให้เรื่องนี้จบไปได้ไหม
แต่ฝ่ายตนเองซึ่งเป็นผู้เสียหาย

ในเมื่อคุณรู้ว่าเด็กมีอะไรกันทำไมถึงไม่แจ้งผู้ปกครองให้

เฉินค่ะ อ๋อฉุกเฉิน ค่ะยาคุมชั่วคราว ซึ่งหนูเอาไปให้เภสัชตรวจแล้ว
เพราะว่าลูกเราเอาไปทิ้งที่บ้านถึงได้รู้
แล้วทางผอก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อะไรยังไงคือเรียกเด็กมาคุยแล้วอะไรแล้ว
ค่ะหลังจากนั้นมาก็เราก็มารู้เองเมื่อวันที่แปดกรกฎา
เสนอเงินให้เราสองหมื่นพร้อมกับโรงเรียนทางผอให้เราอีกสองหมื่น

เรื่องแรกที่บอกว่าเป็นข้อมูลที่น่าตกใจเกี่ยวกับคุณครูผู้หญิงที่รู้เหตุการณ์
เอายาคุมฉุกเฉินให้น้องกินมีอีกหนึ่งเรื่อง
เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่เป็นห่วงลูกเพราะว่ามีอาการเหมือลอยกลัวตลอดเวลา
ก็เลยไม่ให้ลูกไปโรงเรียนเพราะต้องรักษาตัวรักษาใจ
แต่ทางโรงเรียนส่งหนังสือมาถึงผู้ปกครองบอก
ให้รีบนำลูกกลับไปเรียนตามปกติเพราะตอนนี้ขาดเรียนมาหกวันแล้ว
ถ้าฝ่าฝืนไม่ไปโรงเรียนโดยไม่มีเหตุอันควร
ต้องเสียค่าปรับให้กับทางโรงเรียนอีกหนึ่งหมื่นบาท

เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนนะทำไมโรงเรียนทำแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณแม่ตั้งข้อสังเกตนะคะก็เลยไม่ไหวแล้ว
เอาเรื่องนี้ร้องเรียนต่อมูลนิธิปวีนา
จนตำรวจเร่งรัดดำเนินการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

แล้วก็เรียกร้องให้หน่วยงานต้นสังกัด
เข้ามาสอบสวนพฤติกรรมของผอโรงเรียน
และครูที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หน่อย
อย่าปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานของคนอื่นนะคะ
ความคืบหน้าคดีเดี๋ยวเราติดตามให้ค่ะ